คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรื่องของพักก้าวไกลเนี่ย

รอรอรออ่ารอค่ะ

วันก่อนเนี่ยบิ๊กป้อมเพิ่งไปจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดใช่ไหม

วันนี้บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชาลงพื้นที่จันทบุรีเช่นกันนะครับ

ไปตรวจปัญหาน้ำทะเลกัดซะชายฝั่ง ที่ตำบลเกาะเปิดอำเภอแหลมสิงห์นะฮะ
จากนั้นก็ไปต่อที่วัดเขาตาหน่วยนะฮะ
ก็มีชาวบ้านมารอต้อนรับนี่นะครับ
ขบวนกลองยาวนี่นางรำนี่ฮะนี่ต้องกอดหน่อยนี่เห็นไหม
อ่าดอกมงดอกไม้
ก่อนจะเดินทางกลับชาวบ้านก็ตะโกนเชียร์นะ

ลุงตู่อยู่ต่อ
แล้วลุงตู่มีการวนมือไหนขออีกรอบนึงแล้วก็มีทำมินิฮาร์ดด้วย

คือพลเอกประยุทธ์เนี่ยบอกว่าจะอยู่ไม่ได้นะถ้า
ถ้า ไม่เลือก หรือถ้าเลือกตั้งไม่ได้ก็ไม่ได้อยู่
อ้าวทำไมพูดอย่างนั้นล่ะนายก
แล้วบอกขอให้จำเอาไว้สามคำนะ
คำของลุงจำไว้เลย ลุงทำแล้วลุงทำอยู่และลุงจะทำต่อ อะไรคะ
เขามีสโลกงสโลแกนนะเดี๋ยวนี้
ลุงตู่กลับไปแล้วอย่าลืมเพื่อประชาชน
รัฐ
จ้า

อยู่ต่อ

ที่เดินเลย ไม่ได้

เปิดมหกรรมยางพาราและพืชเศรษฐกิจ อี อี ซี สองพันยี่สิบสาม ที่สำนักงานตลาดกลางยางพารา
จังหวัดระยองนะคะ ก็มีนายสาธิตปิตุเตชะร่วมเป็นสักขีพยานด้วย มีให้สัม
นิดนึงก่อนเดินทางกลับถึงวันยุบสภาโดยบอกว่าจะเป็นวัน
อะไรก็ไม่รู้แหละเมื่อทุกอย่างพร้อมก็น่าจะยุบสภาได้
พอนักข่าวแอบถามว่าต้องเป็นวันธงชัยไหมลองฟังเสียงนายกตอบนะคะ เลือกวันเลิกวันธงชัยไหมไม่ต้องบอกวันก็ได้ค่ะ
วันอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ ก็เมื่อพอ
ก็เมื่อพร้อมทุกอย่างทุก ทุกกลไกเขาพร้อมมันก็ยุบสภาได้ไง ตัวท่านนายกตอนนี้พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะท่านนายก ผม
ห้าร้อยแล้วมั้ง ห้าร้อยอยากอยากเลือกตั้งเลยใช่ไหมคะท่าน ไม่อยากอะ
นายก ผมพร้อมห้าร้อยแล้วมั้ง
อยากเลือกตั้งแล้วใช่ไหมคะยังไม่อยากอะ

เอาทุกคนเตรียมมือขึ้นมาให้พร้อมเลยนะคะ
จะพาไปดูฝากฝั่งพลังประชารัฐค่ะ
วันนี้นายสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการพัก
แล้วก็นายวิรัติรัตนเศษรองหัวหน้าพักนะคะ
แถลงเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอสี่ภาคสิบห้าคน
แล้วก็แนะนำให้ผู้สมัครจดจำนโยบายของพัก
ผ่านท่าเต้นไม่ว่าจะเป็นป้อมเจ็ดร้อย
หรือว่านโยบายสวัสดิการผู้สูงอายุ สาม สี่ ห้า และ หก
ผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปจะได้รับ สามพัน บาท
เอ้า มายกมือขึ้นมาแล้วซ้อมพร้อมกันนะคุณผู้ชมไป
โทษนะคะมันจำยากนะคะ
คือเจ็ดร้อยนี่คือที่ประกาศนโยบายแรกไป

บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนละเจ็ดร้อยสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด

คือความหมายคืออายุอายุหกสิบปีขึ้นไปจะได้เดือนละสาม

สำหรับเด็กสายสินที่ตกเลขอย่างดิฉันท่านี้ยากเกินไปจริงค่ะ

เดี๋ยวจะบอกลุงป้อมให้ลุงป้อมตี บิ๊กป้อมพี่ป้อมพี่ป้อม พี่ป้อมเจ็ดร้อยอันนี้ของพลังประชารัฐเขานะฮะ เรียกเขาลุงเรียกเขาลุง เรียกเขาพี่ ใช่